คุณผู้ชมคะเรามาอัปเดตสภาพจิตใจค่ะ
ของนักแสดงสาวหล่ออย่างคุณตินาสุพนาศกันนะคะ
เมื่อปีห้าเก้าค่ะประมาณเดือนกันยาที่จังหวัดราชบุรี
คุณตินาค่ะบ้านของเธอนั้นเนี่ยก็ถูกไฟไหม้นะคะ
จนเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
ก็คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ต้องเสียไปอย่างไม่มีวันกลับนั่นเองนะคะ
โดยตินาค่ะเผยว่ามีกำลังใจที่ดีจากครอบคนรอบข้าง
ทำให้ตัวเองลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งค่ะ
โดยช่วงปรับปรุงบ้านก็หมดงบไปเยอะนะคะ
ตอนนี้ค่ะต้องเร่งปั๊มเงินแล้วก็สร้างชีวิตให้มั่นคงขึ้นใหม่
ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่
้อนงานในวงการทั้งไทยแล้วก็ที่แดนมังกรให้ตลอดเลยค่ะ
สภาพจิตใจก็ดีขึ้นเพราะว่า ด้วยของครอบครัว
ด้วยมีกำลังใจจากทางครอบครัวมันก็มีบางทีที่แบบ
เหงาแบบโหงแบบเพราะว่าแบบทุกอาทิตย์เราจะนัดกินข้าวกับพ่อแม่อะไร
ก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยเพราะว่าแบบถ้าไม่มีกำลังใจตรงนี้ก็
เต้น้ำก็ไม่รู้จะแบบว่าจะ ก้าวต่อไปยังไงค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะชีวิตต้องก้าวต่อไป

ยังมีญาติญาติอยู่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ